ร่ายคาถาก่อนจะมาแบบโทงนะฮะ
อำพรางกายไม่มีใครเห็นค่าแน่นอน
ต้องแบบอะไรนะพุทธังบังตาธรรมังบังตาสังคังบังตาอะไรอย่างนี้ป่ะคุณ
แต่เราไม่รู้นะว่าอะไรจะบังตาบ้าง
แต่ตอนนี้เราต้องเอาช้างน้อยบังตาคุณผู้ชมไว้หน่อย
ไม่ให้เห็นนะฮะข้างหลังไม่ให้เห็นก้นเขา
และถ้าเขาหันหน้ามาก็ไม่ให้เห็นบางอย่างของเขา
แต่ถามว่าเราเห็นเขาได้จากวงจรปิด

คุณผู้ชมฮะนี่ผู้ชายคนนี้ฮะบุกเข้าไปในวัดฮะ
แล้วก็ไปงัดเข้าไปเพื่อขโมยตู้บริจาคเงิน

เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในวัดแหลมใต้ตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองฉะเชิงเซานะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสามครับ
ผู้ชายคนนี้แก้ผ้าออกหมดเลยนะคุณไม่เหลืออะไรสักชิ้นเลยนะฮะ
แล้วก็เดินไปเดินมาอยู่หน้าสาลา
แล้วก็สุดท้ายไปนั่งอยู่หน้าสาราที่ทางวัดสร้างขึ้น
เพื่อวางเครื่องนวดไฟฟ้าไว้ให้บริการนักท่องเที่ยว
ก่อนที่ผู้ชายคนนี้จะงัดเข้าไปเข้าไปในสารา
และสักพักหนึ่งนะฮะเขายกตู้เงินบริจาคออกไปด้านนอก
นี่ตอนยกตู้ออกมานะครับ
หลังจากนั้นพอยกออกไปด้านนอกวัดแล้ว
งัดแล้วก็นำเงินออกไปทั้งหมด

ก่อนจะเดินกลับออกไปนอกวัด
คุณผู้ชมเนี่ยเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ย
กล้องวงจรปิดของวัดบันทึกภาพเอาไว้ได้ครับ
ทีนี้เราไปพูดคุยกับท่านเจ้าอาวาสวัดแหลมใต้นะครับ
พระครูธรรมจำลองอายุหกสิบสองปี

มีพระลูกวัดตื่นขึ้นมาเตรียมทำวัดเช้าพอดี
แต่เห็นผู้ชายคนนี้เดินแก้ผ้าล่อนจ้อนอยู่ที่ลานวัด
ทีนี้พระก็ไม่กล้าเข้าไปถามอะไรสิ
ได้แต่แอบส่องแอบมองดูอยู่
เพราะผู้ชายคนนี้นอกจากล่อนจ้อนแล้ว

แล้วก็คาดว่าตอนที่พระท่านเห็นเนี่ย
น่าจะเป็นตอนที่เอาตู้บริจาคออกไปนอกวัด

แล้วก็เดินออกจากวัดพอดีนะครับ

เขาไปใส่เสื้อผ้าที่วางไว้นอกวัด

แล้วทีนี้พระก็มาตรวจสอบให้คุณ
พบว่าตู้บริจาคภายในสาลานะฮะ
เงินอยู่ในนั้นน่าจะหลายพันบาทนะครับ

เดินออกไปดูนอกวัดอ้าวไอ้ตู้นี้ย้ายมาตรงนี้
พอตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะครับ

ผู้ชายคนนี้ที่มีคาถาพรางตน

กล้องวงจรปิดจับภาพได้ทั้งหมดว่าเขา
แก้ผ้าเข้ามาแล้วก่อเหตุภายในวัดนะครับ

โจรลายนี้ถึงแก้ผ้าครับ

คิดไม่ถูกอำพางมั้ง ชวนอำพาง
มีเวทมนต์อะไรอย่างเงี้ย

กางเกงมาเลยเรานึกว่าเป็นคนบ้า

พอออกจากพระเห็นก็เดินออกไปหลังวัด

นุ่งกางเกงใส่เสื้อผ้าออกมา แล้วก็มาเดินรอบศาลาใหญ่
เดินแบบมันไม่ใช่ผู้ชาย ดูแล้วน่าจะเป็นตุ้งติ้ง
เพราะว่ารักษณะการเดินอาจจะตุ้งติ้งนิดหนึ่ง
แต่พระท่านบอกว่าสงสัยนะเขาคงคิดว่าเขามีคาถาอาคม
เพราะว่าเสื้อผ้าก็มีนะแต่ทำไมไม่ใส่เข้ามา ครับ นั่นสิคะ
ทีนี้ตำรวจก็ต้องตามจับต่อนะฮะ
ไม่รู้จะเอาอะไรมาบังตาก็ในเมื่อเห็นเต็มตาอยู่นะคะ